ย้อนรอย แปดสิบสาม ปี รัฐธรรมนูญไทยวันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
เราไปดูเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดค่ะ ที่แม้ว่าจะสามารถร่างได้เสร็จทัน
ตามกรอบกำหนดระยะเวลาของคสช.แต่ก็ถูกคว่ำร่างไปโดยสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะ
เราจะพาไปย้อนดูร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณที่ถูกเสียงส่วนใหญ่ปฏิเสธกันค่ะ
ถือเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก
รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ได้รับแรงผลักดันให้ดำรงตำแหน่ง
ยกร่างเนื้อหาไว้ถึง สองร้อยแปดสิบห้า มาตรา
ได้วางโครงสร้างสำคัญแบ่งออกเป็นสี่ภาค
ประกอบด้วยภาคหนึ่งว่าด้วยรากฐานของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ภาคสอง ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง
ภาคสาม หลักนิติธรรม ศาลและองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
และภาคสี่ที่เป็นจุดเด่นของฉบับนี้คือการปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง
ขณะเดียวกันยังปลูกฝังให้ประชาชนเป็นพลเมือง
มีสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบและมีส่วนร่วมของพลเมือง
ในการปกครองและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐผ่านสมัชชาพลเมือง
และให้อำนาจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน
ขอให้ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้
ส่วนระบบเลือกตั้งกำหนดเป็นครั้งแรก
ให้ใช้ระบบเลือกตั้งสัดส่วนผสมสูตรเยอรมนี
โดยให้มีสสจำนวน สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน มาจากแบบแบ่งเขต สามร้อย คน
และบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแต่ไม่เกิน
ร้อยเจ็ดสิบ คน เพื่อต้องการให้เกิดการประนีประนอมในพรรคร่วมรัฐบาล
และให้พรรคการเมืองได้คะแนนเสียงสะท้อนความนิยมที่แท้จริงจากประชาชน
เป็นครั้งแรกที่กำหนดให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
มาจากพรรคฝ่ายค้านในสภา
บัญญัติให้นายกรัฐมนตรีมาจากสสหรือคนนอกก็ได้
แต่ถ้านายกมาจากคนนอกต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามของสสเท่าที่มีอยู่
ส่วนนายกรัฐมนตรีที่มาจากสสให้ใช้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสสทั้งหมด
โดยแนวทางที่กำหนดให้นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากสส.
เพื่อเป็นช่องทางในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตจนหาทางออกไม่ได้
ไม่ต้องเกิดการเรียกร้องนอกสภาให้มีนายกคนนอก
แต่ให้วิกฤตจบลงด้วยข้อยุติในสภา
ร่างรัฐธรรมนูญนี้ยังวางกลไกให้การดำเนินนโยบายการคลังและงบประมาณของรัฐ
ต้องเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และยังป้องกันการมุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง
ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว
ผ่านพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการคลังและการงบประมาณภาครัฐ
ให้อำนาจคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ไต่สวนกรณีมีหลักฐานเชื่อได้ว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ใช้จ่ายเงินแผ่นดินเกิดความเสียหายแก่รัฐอย่างร้ายแรง
โดยส่งฟ้องต่อศาลปกครองแผนกคดีวินัยการคลังและงบประมาณ
และประเด็นสำคัญที่ก่อให้เกิดการต่อต้านอย่างหนัก
คือการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือคปป.
ให้มีหน้าที่สร้างกลไกให้เกิดความปรองดอง ป้องกันและระงับความขัดแย้ง
ทำให้ถูกมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจให้กับทหารและกลุ่มบุคคล
ที่ส่วนใหญ่มาจากผู้นำเหล่าทัพ
เช่นเดียวกับการออกแบบระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม
ทำให้เกิดรัฐบาลผสม จะทำให้ได้รัฐบาลเลือกตั้งไร้เสถียรภาพ
เกิดความอ่อนแอและต่อรองหาผลประโยชน์ในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนในอดีต
ส่วนที่มาของสวที่ให้มาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคน
และสรรหา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ถูกโจมตีว่าให้อำนาจผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
เช่นเดียวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลก็ทำได้ยากขึ้น
เพราะได้เพิ่มขั้นตอนให้ต้องผ่านการตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญ
ถ้าศาลเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสมาชิกรัฐสภาขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ก็จะทำให้ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
อีกทั้งยังจำกัดสิทธิของผู้เคยถูกตัดสิทธิทางการเมือง
หรือเคยถูกถอดถอนจากตำแหน่งทางการเมืองในอดีต ซึ่งถือเป็นการลงโทษย้อนหลัง